อะหลายพื้นที่ร้อนแล้วก็ มาคู่กับความแล้งแล้งแล้วยังไงไม่มีรายได้นะคะครับ
แต่ว่าก็มีชาวบ้านบางคนนะคะได้ทำเมนูพิเศษขึ้นมาในช่วงของหน้าแล้ง
ก็คือเมนูเขียดร้าคุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินแต่ปลาร้า
แต่ว่าเขียดร้าก็เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ขายดีมากเลยนะคะ
ที่ตลาดโรงเกลือค่ะนี่ก็คือภาพของ แรงงานชาวกัมพูชานะคะ
เข็นรถเข็นบรรทุกเขียด เขียดก็คือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำชนิดหนึ่ง
หน้าตาก็คล้ายกับกบนะคะแต่ว่าเขาก็จะตัวเล็กกว่าหน่อยค่ะ
ก็จะถูกบรรจุอยู่ในกระสอบปุ๋ยแบบนี้แหละแล้วก็นำใส่รถเข็น
ทางด้านแรงงานชาวกัมพูชาก็เข็นเข้ามาส่งขายที่ตลาดรัตนธรรม
ซึ่งเป็นแหล่งขายปลาอยู่ในตลาดโรงเกลือนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าก็มาซื้อกันมากมายโดยการผ่านเข้ามาก็มีเจ้าหน้าที่
ด่านสุรกากรอรัญญประเทศตรวจสอบแล้วก็ประเมินค่าภาษีก่อนเข้าประเทศด้วย
ที่นำเข้ามาก็มีทั้งเขียดเป็นและเขียดตายนะคะ
มีพ่อค้าแม่ค้าคนไทยเดินตามประกบเพื่อจองซื้อเขียดอย่างใกล้ชิดเลยนะ
แบบว่าถือว่าเป็นสินค้าขายดีต้องจองต้องประกบพ่อค้าเลยแหละ
ทางด้านพันธบทโทเบนจพลรอดสวัสดิ์รองผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้ว
ก็สอบถามผู้ประกอบการชาวกัมพูชา
ก็ทราบมาว่าตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าในอำเภออรัญญประเทศ
หันมาซื้อเขียดจากชาวกัมพูชาจำนวนมากเพื่อที่จะนำไปทำเขียดร้า
ทำแล้วทำยังไงต่อก็เอาไปขายหลังชายแดนจังหวัดสะแก้ว
เพราะว่าที่นี่นะคะประสบปัญหาภัยแรงทำให้น้ำแห้ง
ปลาน้ำจืดที่เป็นวัตถุดิบในการทำปลาร้าเรียกว่าไม่มีแล้ว

ก็เลยไปหาเขียดจากกัมพูชานี่แหละมาทำเขียดร้าขายสู้ภัยแรงนี่
รสชาติก็คงจะยังไม่เคยกินเนาะใครเคยกินส่งไลน์บอกก็ได้นะ
มันจะรสชาติเป็นยังไงกลมกล่อมแค่ไหน
แต่ราคาบอกได้เลยว่าขายกิโลกรัมละสี่สิบบาทนะคะ
อันนี้คือเขียดเป็นนะกิโลกรัมละสี่สิบบาทส่วนเขียดตายขายกิโลกรัมละสามสิบบาท
ถ้าเอาไปแปรรูปเป็นเขียดร้าแล้วจะขายได้กิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท
เพิ่มมูลค่า ถูกต้องสร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าเป็นอย่างดีเออลองดูไหมล่ะ
เขาบอกว่าเขียดนอกจากมาทำเขียดร้าหมักไว้แบบนี้อร่อยแล้ว
ยังสามารถทำห่อหมกเขียดได้อีก